ข้อแนะนำเบื้องต้น หนึ่ง การใช้งาน ควรวางหนังสือพิมพ์ไว้ในที่ที่มีแสงสว่างเพียงพอ
ตำแหน่งของการส่องที่เหมาะสมคือให้ยกโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตห่างจากหนังสือพิมพ์ประมาณหนึ่งฟุตโดยทำมุมประมาณสี่สิบห้าองศา
โดยต้องส่องที่ภาพนั้นๆทั้งภาพไม่ใช่เฉพาะสัญลักษณ์รูปโทรศัพท์

แกลเลอรี่รวมภาพนิ่งสามารถเลื่อนซ้ายขวาที่หน้าจอเพื่อชมภาพต่างๆพร้อมเพลงประกอบ
วิดีโอขนาดสั้นมีการใช้งานสองลักษณะคือ

หมายถึงเมื่อปรากฏภาพวีดีโอขึ้นมาบนหน้าจอแล้ว
ต้องถือโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตค้างไว้บริเวณภาพนั้นๆตลอดการชม

หมายถึงเมื่อทำการส่องที่ภาพจะปรากฏวีดีโอแบบเต็มหน้าจอ
สามารถยกโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตออกได้
รายละเอียดของสื่อประสมในแต่ละหน้ามีดังนี้
หน้าหนึ่ง ส่องเพื่อรับฟังเสียงประกอบ
หน้าสอง วิดีโอประกาศสำนักพระราชวัง
หน้าสาม วิดีโอพระราชพิธีเคลื่อนพระบรมศพ
หน้าสี่ จุดที่หนึ่ง วิดีโอสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุกแห่งราชอาณาจักรภูฏาน
ถวายราชศักระพระบรมศพ
จุดที่สองกราฟิกพระโกรธทองใหญ่ประกอบพระราชอิสริยยศ
สามารถเลื่อนภาพไปทางซ้ายหรือขวาเพื่อรับชมโดยรอบ
หน้าห้าจุดที่หนึ่ง ภาพยนตร์เพลงสรรเสริญพระบารมี
ถ่ายทำโดยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล
จุดที่สอง วีดีโอประกอบการขับเสภา
หน้าหกจุดที่หนึ่งรวมภาพเมื่อครั้งทรงพระเยาว์
จุดที่สอง วิดีโอเมื่อครั้งทรงพระเยาว์
จุดที่สาม รวมภาพในหลวงรั

หน้าเจ็ดวิดีโอพระราชพิธีบรมราชาภิเษก

วีดีโอพระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี

หน้าสิบ วิดีโอทรงพระผนวด
หน้าสิบเอ็ดรวมภาพในหลวงรัชกาลที่เก้ากับพระสงฆ์ไทย
หน้าสิบสอง วิดีโออธิบายระยะทางเสด็จพระราชดำเนินตลอดการครองราชย์
หน้าสิบสามกราฟิกขั้นตอนการทำฝนหลวง
สามารถปรับมุมกล้องได้ทุกทิศทางเพื่อรับชมโดยรอบ

จุดที่สอง วิดีโอสกู๊ปข่าวขั้นตอนการทำงานของแก้มลิง

เมื่อครั้งเหตุการณ์สิบสี่ตุลา
จุดที่สองวีดีโอกระแสพระราชดำรัส
เมื่อครั้งเหตุการณ์พฤษภาธมิน

รวมภาพสคสพระราชทาน
จุดที่สองรวมภาพตราปรายศนียากร

เก้า จุดที่สาม
รวมภาพธนบัตรที่ระลึกรัชสมัยรัชกาลที่
เก้า หน้าสิบแปดจุดที่
หนึ่ง รวมภาพรางวัลและ
ธิบัติของในหลวงรัชกาลที่เก้า

ชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ

ในหลวงรัชกาลที่เก้า

หน้า

ลิง หน้า

จุดที่หนึ่งรวมภาพพระ

กีฬา

สี่

หน้า

โซโฟน

หน้า ยี่สิบ

หน้า

หน้า

ใช้ส่วนพระองค์ หน้า

เลี้ยง หน้า

ชมโดยรอบ น่า

หน้า สามสิบ

เจ็ด หน้า สามสิบเอ็ด
จุดที่หนึ่งรวมภาพในหลวง